ดูแล้วมันจะได้มีรอยยงรอยยิ้ม
บางคนบอกว่าได้ยินเสียงปืนไม่ได้มันหลอกมันหลอนเหลือเกิน

เฮ้ยนึกว่าโดนยิงซะแล้ว
อาการมันเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับ
เพื่อนรับแทบจะไม่ทัน เอาโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะก่อนโดนยิงหลังจะเสียก่อนค่ะ

คือลักษณะเขาว่ากันว่าเป็นคนบ้าจี้จะลักษณะแบบนี้
ได้ยินเสียงไอ้นั่นได้ยินเสียงไอ้นี่
ก็จะมีท่าทางในลักษณะแบบนั้นลักษณะแบบนี้

แบบนี้บ้าจี้เสียงปืน
พอได้ยินเสียงปืนแล้วก็ตกใจนึกว่าตัวเองโดนยิง

ออย่างที่ผมบอกยังดี
ยังเป็นปืนที่ยิงทีละนัดปืน
ถ้าเป็นปืนกล
โอ้โหไม่นอนกิ้งเกือกอยู่บนพื้นเลยล่ะครับ
นั่นสินะดีที่เพื่อนประคองไว้ด้วย ใช่ไหม
นึกสภาพนะถ้าโดนยิงปืนกล
จะเป็นท่าไหนคุณ
เอามาให้ดูคลายเครียดกันแล้วกันคุณผู้ชม